อะเรียบร้อยนะคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็ต้องระวังยุคนี้สมัยนี้
ต้องบอกมาทุกรูปแบบจริงลักวิ่งชิงปล้น

มาในรูปแบบของการแจกสบู่ฟรี
เอาสบู่ไปให้แล้วเขาจะมีกล่องให้สองกล่อง
ให้เรามาเปิดเหมือนลักษณะเหมือนชิงโชค

เราต้องจ่ายเงินด้วยนะ
ข่าวของเราได้รับการร้องเรียนค่ะ
จากนางเย็นใจสุขอายุหกสิบสี่ปี
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านสามขา

บอกว่าเนี่ยมีคนร้ายเป็นผู้หญิงสองคนทำทีมาแจกสบู่ให้กับชาวบ้าน
ฟรีฟรีเลยสองก้อนคุณผู้ชมในกล่องสบู่เนี่ย
จะมีรางวัลใหญ่มูลค่ากว่า สองพันห้าร้อย บาทอยู่
ได้สบู่ฟรีด้วยมีชิงโชคด้วยนะคะ
วิธีการของแก๊งนี้ก็คือว่าผู้หญิงคนนึงจะเป็นคนเปิดกล่องสบู่
ซึ่งแน่นอนเปิดขึ้นมากล่องนั้นมันไม่มีอะไร
ส่วนกล่องที่สองเนี่ยเขาก็จะให้เหยื่อเป็นคนเปิดนะคะ
ผู้หญิงท่านนี้คุณเย็นเนี่ยเขาก็เปิดนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเปิดออกมาเจอนาฬิกาเนี่ยต้องจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย บาท
ซึ่งราคามันสูงเกินจริงมากเขาตอนแรกเขาก็ไม่ยอมเปิด
เพราะว่ากลัวว่าถ้ามีของรางวัลแล้วเดี๋ยวไม่มีเงินจ่าย
แต่ทนแรงกดดันไม่ไหวเขาจะมีวิธีหวานล้อม
สุดท้ายพอเธอเปิดออกมาเจอนาฬิกาเรือนทองแบบนี้ค่ะ
คนร้ายก็บอกโหป้าป้าโชคดีมากเลยนะได้นาฬิกาเนี่ย
แต่ป้าต้องจ่ายเงิน สองพันห้าร้อย บาท
มีทั้งขู่มีทั้งปลอบ เออ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็เธอก็บอกว่าเธอไม่มีเงิน
งั้นฉันไม่เอาแล้วกันนาฬิกาเนี่ย
ทั้งสองคนก็พยายามขู่ต่างนานานะคะว่าถามจนสุดท้ายถามเธอว่า
แล้วป้ามีเงินเท่าไหร่เธอก็บอกไปป้ามีแค่ห้าร้อยบาท
อะห้าร้อยบาทก็ได้ สุดท้ายเนี่ยแก๊งต้มตุ๋นก็เอานะคะ นั่น
บาทของเธอเนี่ยเอาไปแล้วก็บอกว่ายอมไม่เอาความนะคะ
แล้วก็หลบขึ้นรถไปเลยนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ที่ท่านอาจจะเจอก็ได้นะคะสำหรับแก๊งต้มตุ๋นแจกสบู่ฟรีค่ะ
จ่ายไปห้าร้อย สองก้อนกับนาฬิกาเรือนหนึ่ง ได้สบู่มาสองก้อน
มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะเพราะว่าคือเห็นแบบนี้เนี่ย
ลวิธีของคนร้ายทำให้เราเนี่ยยอมที่จะทำตามเขานะคะ
แล้วแก๊งนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมาหลายครั้งค่ะ
สิบสี่ มิถุนายนไปหลอกแจกสบู่ฟรีให้กับพระในสำนักสงฆ์ที่อำเภอคำชะอี
แล้วก็ไปหลอกพระสงฆ์ที่สำนักสงฆ์ในตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารด้วย

คุณผู้ชมก็ลองดูวิธีการนี้ไว้นะคะ

ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
พ่อแม่ถามก่อนเลยอ้าวเองมาทำอะไร
ถ้ามานะพฤติการแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือจะเป็นอะไรนะ
พ่อนะแม่นะบอกว่าไม่เอานะครับ
เพราะเข้ามาเดี๋ยวหวานล้อมมั่งบีบจับขามั่ง
แม่จับหน่อยพ่อจับหน่อยนี่นาฬิกาสวยแบบนี้นะ
อะไรอย่างนี้นะครับพูดลิงหลับแล้วครับพวกนี้